คุณผู้ชมค่ะมาดูกันต่อนะคะกับเรื่องราวในโลกโซเชียลที่เป็นที่ฮือฮามากค่ะ
เพราะว่าอยู่ค่ะมีคนที่แบบหน้าคล้ายลูกสาวของนักมวยชื่อดัง
พี่สมรักคำสิงไม่ได้โม้เนี่ยค่ะ
โม้ไม่ออกค่ะคุณผู้ชมนะคะเพราะว่าปรากฏว่ามีเพจลามกค่ะ
นำคลิปไปแชร์ต่อกันเนี่ยค่ะ
บอกว่าเป็นน้องเบสค่ะคุณผู้ชมที่เบลอหน้าเนี่ยค่ะ

น้องเบสเนี่ยคือลูกสาวคนสวยของพี่สมรักนี่แหละคุณผู้ชม
แถมบอกต่อกึ่งแซวตัวเองไว้ด้วยนะคะว่า
หน้าอกหน้าใจของหนูเนี่ยไม่ได้ใหญ่โตขนาดที่เห็นในคลิป

บันเทิงไทยรัฐไม่รอช้าค่ะต่อสายตรงถึงน้องเบสค่ะ

โดยคุณแม่นะคะเป็นคนให้ข้อมูลบอกว่า
ตอนนี้ทางครอบครัวกำลังปรึกษาหลายฝ่ายว่าจะเอาผิดทางกฎหมายทางใดได้บ้าง
เบื้องต้นนะคะอาจจะไม่แจ้งความเอา
อาจจะไม่ได้ไปแจ้งความเอาไว้ก่อนนะคะ
คนจะเข้าใจผิดจะเกิดความเสียหายต่องานและชื่อเสียงนะคะ
เพราะอย่างที่ทราบตอนนี้นะคะครอบครัวนี้เขาฮอตมาก
ใช่คุณ น้องเบสเนี่ยเป็นยูทูบเบอร์ที่มีรายได้ต่อเดือนคุณผู้ชมหลายแสน
เฉียดล้านเขาเพิ่งซื้อรถให้ตังค์พ่อแม่สองล้านอะ

ไม่ใช่แนวแบบว่าสยงสยิวแบบนี้
ไม่ใช่นะคะแล้วก็อย่าไปทำแบบนี้เลยนะคะ